บ้านเลขที่ทับหนึ่งแปดบ้านเลขที่นี้หรือเปล่า
เรื่องนี้จะเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับตู้เย็นที่มันเด้งเปิดเองได้คุณผู้ชม
มันเสียเปล่า หลายคนบอกว่ายางขอบตู้เนี่ยมันเสื่อมสภาพ
ถูกไหมพอไปตัดลงพอไปตัดคลิปข่าวนี้ลงในโลกโซเชียลคนแสดงความคิดเห็นเต็มเลยว่ายางขอบตู้มันเสื่อมสภาพแน่
แล้วนักข่าวเราไปอะลองไปกลางวันแล้วไปดึงดูมันก็เปิดมันต้องใช้แรงแต่คุณผู้ชมดูในคลิปนี้ในกล้องวงจรปิดตอนกลางคืนเห็นไหม
แรงมันเด้งใช้คำว่าเด้งออกมาเนี่ยค่ะ มันเหมือนคนกระชากเนอะ
ใช่ แล้วมันเปิดอ้าอยู่แบบนี้ทั้งคืน พอเจ้าของเนี่ยเขามาเห็นตอนเช้าว่าเอ้ย ฝาตู้เย็นเนี่ยมันเปิด เขาเรียกว่าอะไรประตูบานประตูตู้เย็นเนี่ย มันเปิด อ้า เออช่องฟรีซด้วยนะ นั่นน่ะ
ใช่แล้วเปิดอ้าทั้งคืนคิดว่าเฮ้ยมีขโมยหรือเปล่ามาขโมยของ ไหม
เออแต่ทีนี้พอไปดูกล้องวงจรปิดมันเห็นแบบนี้ไง
มีของหายป่ะ ไม่ได้มีของอะไรหายของยังอยู่ในตู้

มีโต๊ะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทั้งพระพุทธรูปมีเสียงพ่อแก่มีกุมารทองโดยคุณพี่สมศักดิ์เนี่ยก็บอกนะว่าตอนเช้าพอตื่นมามาเจอแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็งงเหมือนกันแต่ผมเล่าให้ฟังก่อนเพราะผมเนี่ยก็เคยเจอเรื่องราวอะไรประมาณอย่างเนี้ยอย่างเช่นอย่างเช่นมันมีรถตู้เขามีรถตู้ที่

เขาเคยเจอนะแหมนักข่าวเราไม่ได้ซูมทะเบียนมาใช่ไหมเนี่ย อืม มีแค่ด้านข้างใช่ไหม ทีนี้ชาวบ้านอะเขามาเล่าให้ฟังชาวบ้านเขามาเล่านะบอกว่าชาวบ้านอะเคยเห็นเป็นคนสูงอายุหน่อยแต่งตัวคล้ายๆคนจีนเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านหลังนี้คุณพี่สมศักดิ์เขารู้ว่าคนแถวบ้านพูดแบบผม พยายามมองอยู่แล้วเนี่ย เออ นี้พี่สมศักดิ์เขาบอกว่าผมว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะแล้วไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านที่เห็นว่าคนแก่มาเดินในบ้านนะเอาจริงๆเคยมี
คนมาบอกผมแล้วแหละว่าเห็นเด็กวิ่งเล่นในบ้านแล้วก็เห็นคนอยู่ในรถกู้ภัยทั้งทั้งที่รถผมคันสีแดง
งนั้นน่ะมันล็อกอยู่เนี่ยเขาก็พูดเหมือนกับเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรอะเอาฟังพี่สมศักดิ์หน่อยค่ะ ลงมาตอนเช้าครับ ลงมาประตูก็เปิดอยู่อย่างเงี้ยครับ น้ำแข็งก็เริ่ม อ่า เริ่มละลาย อ๋ออ๋อ ละลาย
คือเราอยากรู้ว่าใครเป็นคนเปิดตู้เย็น คน อยาก รู้ว่าตู้เย็นมันเปิดได้ไงก็เลย
ปรากฏว่าดูกล้องแล้วผลปรากฏว่า อ๋อเปิดเอง อันนี้มันก็แน่นใช่ไหม เปิดเองยิงครับ ครับผม
ทั้งที่มันแน่นนะครับลูกยางยังดีอยู่ครับตู้ ครับผม อ๋อยังใหม่อยู่นะ
เป็นไปได้ไหมถ้าลมพัด ก็น่าจะเป็นไปได้ครับเพราะช่องนี้ลมมันเข้าดี
ลมลมแรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ จะแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ครับเราก็ไม่รู้ว่าอะไรนี่หรือเปล่า
เจอเรื่องแปลกๆเยอะไหมครับตั้งแต่อยู่ที่เนี่ย บ่อยครับอยู่อยู่แถวนี้เจอเจอบ่อย
พี่สมศักดิ์บอกว่าเจอบ่อยอะผม ดูแบบ ดูเขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไร
แต่พี่สมศักดิ์บอกว่าถ้าเกิดว่าความเชื่อของผมเลยนะ
ผมคิดว่าวิญญาณอาจจะหิวแล้วก็มาเปิดตู้เย็น
ทีนี้ผมก็เลยต้องไปทำบุญตักบาทเดี๋ยวจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
แล้วก็จะจัดชุดเส้นไหว้ที่บ้านด้วย
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เอาจริงนะก็มีโชคมีลาบบ่อย
ถูกลอตเตอรี่บ่อยแล้วก็เลยถามพี่สมศักดิ์
แล้วงวดนี้สิบหกธันวาคมนี้เอายังไงดี
พี่สมศักดิ์บอกว่าก็คงหนีไม่พ้นเลขที่บ้านแหละคุณนักข่าว
เพราะว่าเลขที่บ้านผมเนี่ยสามสิบห้าทับหนึ่งแปด
เดี๋ยวรอลุ้นกันละกันเออส่วนไอ้เรื่องตู้เย็นนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่ามันเปิดได้ยังไงแต่เอาจริงดิฉันเชื่อนะ
ตู้เย็นมีจริงเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะคนที่เคยอยู่หอพวกอยู่หออยู่กับรูเมด
เคยเจอใช่ไหมอันนั้นเพื่อนเพื่อนขโมยของกิน
อันนั้นคือเพื่อนแล้วด่าเพื่อนว่าอีผี ไปขโมย ตู้เย็น เออ ผี
ก็ตื่นมาเข้ากล่องหายไปไหนผีตู้เย็นขโมยไป
เพื่อนนั่งอยู่นี่เลย เพื่อนนั่งกินอยู่ข้างๆนะครับ